หนุ่มวัยยี่สิบหกปีเป็นชาวเชียงใหม่ค่ะ
ก็เกิดอาการเครียดหลังจากที่ดื่มสังสรรค์กับเพื่อน
ก็รู้สึกเครียดปัญหาชีวิตปัญหาเรื่องเงินปัญหาเรื่องความรัก
สุดท้ายตัดสินใจวีดีโอคอลคุยกับแฟนสาว
จังหวะที่วีดีโอคอลคุยกันอยู่อะค่ะ
เขาหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงจ่อหัวขมับตัวเอง
เสียชีวิตต่อหน้าแฟนสาวเลยนะคะ
ญาติเนี่ยทำใจไม่ได้ร้องไห้กันโฮเลยค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นแฟนสาวของผู้ตายนะ
คือทันทีที่เห็นสภาพศพก็คือ
ร้องไห้แบบแทบสิ้นสติค่ะทำใจอะไรไม่ได้เลย
ผู้ตายคือนายธนงศักดิ์กาญจนสุวรรณอายุยี่สิบหกปีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องพักพนักงานชั้นหนึ่ง
โรงแรมแห่งหนึ่งบนถนนศรีปิงเมือง

มีแผลกระสุนเข้าที่ขมับด้านขวาทะลุออกด้านซ้าย
ทำให้กระจกแตกเป็นรอยกระสุนค่ะ
ใต้เก้าอี้มีปืนพกสั้นขนาดจุดสอง

สักเที่ยงคืนผู้ตายเข้ามาที่โรงแรม
ซึ่งโรงแรมนี้เป็นของเพื่อนเขาเอง
เขาก็ทำหน้าที่เป็นคนเฝ้าโรงแรมด้วย

ก็ไม่มีใครทราบรายละเอียดว่าจริงแล้วเป็นยังไงนะคะ

แล้วตีสามกว่าได้ยินเสียงคล้ายกระจกแตก

สอบถามนางสาวยุพดีแฟนสาวที่ใส่เสื้อสีเหลืองเมื่อสักครู่นี้ค่ะ

เรื่องเครียดให้ฟังบอกว่าเครียดเรื่องเงิน
บ่นว่าไม่มีใครรักบอกว่าโลกนี้มันโหดร้าย

ยังมีตัวเธออยู่นะที่จะคอยดูแล

ว่านายธนงศักดิ์เริ่มพูดจาวกไปวนมา
สุดท้ายอยู่หยิบปืนขึ้นมาเจาะหัว

ทั้งที่ยังวีดีโอคอลเห็นหน้ากันอยู่อะค่ะ

ส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ให้แพทย์ผ่าชนะสูตรสาเหตุการตาย

ประเพณีทางศาสนาต่อไปนะคะ